เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระขอพรหาคู่
บอกมาเลยค่ะจะไปทุกที่ภายในวันนี้ให้จบให้สิ้นค่ะ
พาไปดูหลายที่ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ
เขาเรียกว่าใครก็ตามที่อยากจะไปขอพรเรื่องของเนื้อคู่
ไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศแล้วไปไหว้พระถึงฮ่องกง
เขาบอกส่วนใหญ่นะ มีได้ยินเหมือนกัน
ไปขอคู่ขอลูกอะไรอย่างนี้ฮะแต่คราวนี้มาดูที่บ้านเรานะครับ
ไปสักการะที่สถานที่แห่งไหนที่จะขอพรเรื่องความรักนั้นนะครับ
ก็เริ่มต้นกับการศักระพระนอนที่วัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
ซึ่งเป็นที่เรื่องลือในหมู่สาวโสดที่อายุขึ้นเลข๓ขึ้นไป
ตำราเกจิอาจารย์หลายสำนักระบุว่าพระนอนที่วัดโพมีความเกี่ยวข้องกับศาสตร์ตัวเลขสาม
ซึ่งต้องไปไหว้ในวันอังคารถึงจะสมหวังวันนี้วันอังคารคุณ
พร้อมกับเตรียมของไหว้เป็นขนมจีนสามจับกับน้ำยาปลาทูบแปดดอก
เทียนสีพึ่งแปดเล่มดอกบัวแปดดอกและเงินแปดบาท
ทันทีที่ทูบหมดก็กล่าวลาพร้อมกับนำขนมจีนกลับมาทานที่บ้านด้วยนะ
เพราะเส้นขนมจีนมีความหมายหมายถึงสายใยของความรัก
ที่จะทำให้เราเจอเนื้อคู่ของตัวเองเร็วขึ้น
ดังนั้นวันนี้คุณสุภาษาราจะไม่กินข้าวไม่กินปลาแต่จะกินนมจีนอย่างเดียว
ใช่ถ้าเห็นก็อย่าแซวกันนะคะ
เขาบอกว่าใครที่ไปสักการะที่นี่แบบถูกขั้นตอนจะได้พบเนื้อคู่ภายในสามสัปดาห์ครับ
หวังผลระยะสั้นเลยนะสองสัปดาห์
อีกที่หนึ่งที่ขอพรเกี่ยวกับความรักนะครับไปกันที่ตลาดเก่าเยาวราช
มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในด้านความรักก็คือสารเจ้าแม่ประดู่
ที่อยู่คู่กับเยาวราชมานานถึง๑๘๐ปี
โดยเจ้าแม่ทัพทิมเปรียบเสมือนเทพีแห่งท้องทะเล
เป็นสตรีที่ฉลาดกล้าหารและเป็นที่รักของคนทั่วไป
ชายหญิงทุกวัยนิยมมาขอพรที่นี่เพื่อเสริมเสน่ห์และโชคลาภให้กับตัวเองนะครับ
ผู้ที่มาไหว้ที่นี่ก็ไม่ต้องกลัวสับสนในเรื่องขั้นตอนการไหว้นะครับ
เพราะว่าอาม่าจะให้คำแนะนำในการวางทูบอย่างละเอียด
เพียงแต่เตรียมของไหว้อย่างผลไม้ห้าชนิด
ซึ่งเป็นของที่เจ้าแม่ชอบส่วนทูบสามสิบสามดอก
สารเจ้าแม่เขาก็มีไว้เตรียมพร้อมไว้ให้นะครับ
ผลไม้ห้าชนิดทูบสามสิบสามดอก
คนสวยของไทยรัฐของเราโอ้ไปไหว้มาเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปถามผลกันหน่อยนะส่วนอีกหนึ่งจุดเอามาแนะนำกันสักนิดหนึ่ง
มีข้อมูลมาหน่อยนะคะ คนไปไหว้ที่นี่เยอะนะ
พระชายาของพระศิวะนะคะซึ่งเป็นเทพ
ที่มีความศรัทธาและความมั่นคงในความรักอย่างมากโดยเฉพาะคนโสดที่อยากมีคู่
ส่วนคนที่มีคู่แล้วเขาก็มาขอพรให้ความรักมั่นคงแล้วก็มีความสุขไงคะ
ขั้นตอนการไหว้เขาบอกไม่ยุ่งยากนะคะเพราะว่าภายในวัดเนี่ยจะมีดอกไม้
แล้วก็เครื่องบูชาคอยให้บริการอยู่แล้วเนี่ยวัดแขกไปไม่ยากนะคะ
อันนี้โด่งดังโด่งดังทั้งกับคนไทยและต่างชาติ
โดยพระตรีมุรติเป็นเทพเจ้าแห่งความรักโดยตรง
สามารถโดนบันดาลให้คู่รักทั้งชายแล้วก็หญิงสมหวังในความรักได้
เวลาที่เหมาะสมในการสักการะวันพระรหัสบดีสามทุ่มครึ่ง
เพราะเชื่อว่ามหาเทพจะเสด็จลงมาจากสวรรค์มาที่โลกมนุษย
เพื่อรับคำอธิษฐานประธานพรแก่ผู้ที่มาขอพร
และจะศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก
ส่วนของไหว้ประกอบไปด้วยดอกกุหลาบค่ะ

ทูบต้องเป็นทูบสีแดงเก้าดอกเหมือนกันนะคะ
ซึ่งมีขายบริเวณใกล้เคียงนั่นแหละเขาจัดเป็นชุดไว้ให้บริการนะคะ

นอกจากทั้งสี่สถานที่ทั่วกรุงเทพมหานครแล้ว
ประเทศไทยยังมีอีกหลายที่นะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เรื่องความรัก
ยกตัวอย่างละกันสารเจ้าแม่เขาสามมุกจังหวัดชนบุรี
สารเจ้าแม่สร้อยดอกหมากวัดพนันเชิงจังหวัดอายุทยา
ผมเสียงดังขึ้นมาเลยเพราะผมไปไหว้ท่านบ่อย

คือจริงแล้วของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเนี่ย
ก็มีประวัติเรื่องราวความรักเหมือนกันนะครับที่เป็นตำนาน
แต่ผมไปไหว้เนี่ยขอเรื่องงานขอเรื่องเงินโอ้โหแม่น

เอาจริงผมไปไหว้ที่นี่บ่อยมากฮะ
แล้วก็ที่กู่เจ้าน้อยวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปกราบไหว้เรื่องของความรักเหมือนกันนะฮะ
ซึ่งทุกสถานที่ก็เป็นที่พึ่งทางจิตใจ
สำหรับใครหลายคนนะครับ